คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ ข่าวนี้เนี่ยลูกค้ามาซื้อของปกติเราจะได้ยินว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายใช่ไหม
แต่ลูกค้าคนนี้ค่ะไม่มีไม่จ่ายแล้วก็หนีมาซื้อถังแก๊สหุงต้มค่ะทีนี้นะป้าเจ้าของร้านใจเด็ดมากนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ใช้วิธีการไหนตามตัวลูกค้าคนนี้หวัดเสียวเหลือเกินดูค่ะ นี่ เหตุการณ์เนี้ยภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ เห็นไหม ครับ
ผ่านไปแวบคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดแต่จะบอกว่าเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านกระโดดเกาะหน้าฝากระโปรงรถค่ะ
โอ้นั่นมีคนเกาะอยู่จริงๆด้วย ใช่ค่ะเนี่ยแล้วรถคันนี้พยายามจะหนีคือขับไปเป็นร้อยเมตรนะคุณป้าเจ้าของร้านอายุห้าสิบกว่าแล้วเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถแบบนั้นนะคะนี่เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำใกล้ๆกับวัดปัญจาภิรมย์ที่ถนนสายพระพุทธบาทบ้านหมอที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะแล้วทีมข่าวอะ
คือเป็นห่วงเหลือเกินกลัวจะหล่นลงบ้านแล้วอุ้ยเดี๋ยวรถเหยียบรถทับเนี่ยนะคะป้าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าลูกค้าคนนี้ไม่อยากจะเรียกว่าลูกค้าเลยเรียกว่าคนร้ายละกันเนี่ยขับรถมาเอาติสสี่บอนเงินซึ่งขับมาถึงปั๊บเนี่ยทำทีขอซื้อแก๊สหุ่งต้มแล้วก็บอกว่าเนี่ยขายให้ถูกหน่อยได้ไหมเดี

รถเลยป้าก็คว้าคอเสื้อไว้แต่แหมมันดิ้นหลุดแล้วก็ขึ้นรถไปได้ป้าโมโหมากเหมือนถูกหยามอะใจป้าตอนนั้นคือกระโดดไปเกาะฝากระโปรงหน้ารถแบบไม่กลัวตายเลยอะค่ะจับที่ปัดน้ำฝนเนี่ยนะแล้วคิดว่าถ้าเกิดว่าจับตัวได้นะจะเอาหินทุบเลยแต่ปรากฏว่าเจ้าผู้ชายคนนี้นะมันขับรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนจะสะบัดให้ป้าร่วง
มาจากรถอะค่ะ มันไม่หล่นไงพอไปถึง โดดเกาะหน้ารถตรงที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนสองข้าง อ๋อแล้วเขาไปเร็วไหมครับตอนเราต่อ เร็วสิขับให้เหวี่ยงให้เราหล่นด้วยมันไม่ หล่นไงพอไปถึงตรงนู้นจอดแต่แต่ว่าบาปเขาก็ไม่คิดจะทำอะไรนะดูแล้วอะเพราะว่าเขาอยากให้เราล่วงข้างข้างทางทางนี้มากกว่าก็ขับที่ซ้ายอ๋อ
โอ้โหถ้าเกิดขับอย่างนี้ก็จะพยายามฆ่าป้าเลยนะซึ่งคือถ้ามันเป็นอะไรมามันไม่คุ้มเลยอะแต่ว่าเอาจริงเป็นห่วงนะคะป้าบอกว่าคือป้าก็รู้แหละแต่ว่าวินาทีนั้นตอนนั้นน่ะหนูมันขาดสติไปแล้วอะมันลืมคิดถึงความตายตัวเองอะแต่ยังไงก็ตามป้าก็แจ้งความไว้ที่สภ.บ้านหมอแล้วนะคะส่วนตำรวจเนี่ยก็มีการกระจายกำลังกันตามตัวคนร้ายคนนี้